ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้เป็นตอนต่อเนื่อง

ผมได้เชิญพลตำรวจเอกชัชวานสุขสมจิต

และท่านเป็นสนชตอนนี้มาคุยกัน

ที่ท่านอธิบายให้ฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า
ถ้าจะเอาอายการมาร่วมด้วยตั้งแต่ต้น
ท่านมีเหตุผลอย่างไรที่ท่านไม่เห็นด้วย

ข้อเสนอให้แยกพนักงานสอบสวนออกมาต่างหาก

ก็มีคนบอกว่ามีปัญหาขัดข้องเยอะ
ให้อายการเข้ามาร่วมตั้งแต่ต้น
เพื่อให้อายการมาช่วยกันตรวจสอบดู
ในความไม่ชอบมาพากลของสำนวน
ท่านก็บอกว่าจะมีปัญหาเรื่องถวงดุล

ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะได้ข้อเท็จจริง
และนำไปสู่การได้ตัวผู้ทำความผิดนะครับ

แง่ของความรับผิดชอบในเรื่องของการสืบสวน
ประสบการณ์องค์ความรู้ทั้งหลายเรื่องสืบสวนเนี่ย
ผมว่ามีค่อนข้างจะมากแล้วมาอย่างยาวนาน

เพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจได้รับมอบภารกิจมา

ได้รับมอบภารกิจมาทั้งเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ให้มารวมกันเสียให้มารวมกันใหม่
คือความจริงเนี่ยมันมันทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราไปแบ่งหน้างาน
ไปเป็นงานสืบเป็นงานสอบอะไรทำนองนี้นะครับ

มีหลายองค์กรบางทีก็ไปมองว่าสอบสวนเนี่ย

เวลารับเรื่องพวกนี้ไปเนี่ยบางทีทำงานได้ยังไม่สมบูรณ์ผม

เขาเขาไม่เก่งหรือว่าเขาใช้ไม่ได้นะครับ
แต่ไม่สมบูรณ์เพราะเขาขาดเรื่องพวกนี้

ดีเอสไอผมเคยเป็นอธิบดีอยู่ประมาณสักสี่ห้าเดือน

ดีเอสไอนี่ก็คือเอางานของสสกสมัยก่อน

ก็เอาไปแล้วก็ไปเพิ่มคำว่าพิเศษเข้ามา

ก็ไปสร้างองค์ความรู้เรื่องสืบสวน
เรื่องสอบสวนเนี่ยผมไม่ห่วงเขาอยู่แล้วล่ะนะ ฮะ ฮะ

ก็สำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จใช้ไม่ได้ ฮะฮะ

มันในเรื่องสอบสวนสอบสวนเนี่ยท่านก็จะขาด

วันนี้นะครับเขาถึงบอกว่าอยากจะให้รวมเรื่องสืบกระสอบไว้ด้วยกัน
แล้วอยากให้อยู่ในส่วนของการทำงานไปด้วยกัน เห็นไหมฮะ ครับ
ที่จะบอกจะแย่งแท่นสอบสวนออกไป มันจะกลายเป็นสอบสวน
เอาแล้วคุณจะเอาสืบที่ไหน การทำงานที่สำเร็จเรื่องสอบสวน ครับ
มันต้องอาศัยองค์ประกอบอีกเยอะแยะมากมายเลย อืมอืม
นะฮะมันตำรวจเนี่ยวันนี้มีความพร้อมที่ทำตรงนี้อยู่ก็รับมอบภารกิจไว้นะครับฮะ
ส่วนที่แยกออกไปเป็นอีกองค์กรหนึ่งเลย ตั้งมาสอบสวนอา
คือผมเข้าใจว่าประชาชนที่เขาเรียกร้องให้ปฏิรูปเรื่องกระบวนการสอบสวนเนี่ยนะ
เขาไม่ได้สงสัยความรู้ความสามารถของตำรวจในเชิงการสืบสวนและสอบสวนนะ
ผมว่าคนไม่สงสัย เพราะ ว่าเวลามีคดีสำคัญสำคัญเนี่ยไม่ สงสัยครับ
เราเก่งนะ แต่ว่าที่ต้นเหตุให้เรียกร้องเพราะว่า ครับ
ไม่ได้รับความยุติธรรมจากการเบี่ยงเบน
จากการถูกสั่งมาจากการเอาเงินไปซื้อ

คืออย่างนี้เมื่อกี้ผมผมนำเรียนตรงนั้นนะเพื่อจะย้อนให้เห็นเท่านั้นเอง
ทีนี้มาถึงตรงนี้คือปัจจัยหรือว่าเป็นเหตุผลสำคัญเลย

ไม่เชื่อถือในการทำงานของคนนะพูดง่าย
แต่ว่าผมพยายามจะชวนคิดเรื่องระบบนะฮะเพราะว่ามันมาเกี่ยวข้องนะ
โอเคอันนี้มาที่คนก็แล้วกันเขาไม่เชื่อถือตำรวจ
เพราะตำรวจเนี่ยมันมีมันมีการทำงานหรือว่ามีผลที่เคยทำมาแล้วในอดีตเนี่ย

ทีนี้แสดงว่ามันต้องมีการปฏิรูปแน่ มันจะให้อยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้
ถามว่าแล้วตำรวจมีการเคลื่อนตัวมายังไงบ้างในการที่จะคิดในเรื่องเหล่านี้
ความจริงได้มีการปรับปรุงพัฒนาโดยตลอดโดยตลอดนะฮะ อ่าฮะ

นึกออกไหมฮะเพื่อ จะเข้ามาเพื่ออะไรฮะ อะฮะ
เพื่อให้สังคมเห็นว่ามันไม่ได้ทำโดยองค์กรเดียว

แต่ยังมีองค์กรหนึ่งเช่นพนักงานอัยการนี่เข้ามา

มันจะทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางไม่ได้

เข้ามาเนี่ยเราไม่ได้ขัดข้องเลยครับนี่พูดจริงๆนะคุณ

คือถ้าเข้ามาเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนนั้นซะเลยตั้งแต่ต้น

ก็คือเป็นที่ระบบ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบอกว่า
ด้วยจำนวนบุคลากร

เราไม่ขัดข้อง แต่ ปัญหาไปเกิดขึ้นกับตัวเองอืม

วันนี้บอกเอาคดีที่เขาเรียกว่าจำเป็น
แล้วก็ใช้คำว่ามีเรื่องร้องเรียน

หรือว่าเป็นเรื่องที่ร้องเรียนว่าพนักงานสอบสวนไม่ทำ

การที่เอาไปเนี่ยเราบอกเราไม่ขัดข้อง

เราต้องอยู่กับเราไม่ใช่ อันนี้เอาไปเลย อืม
แต่ก็ไปอยู่ที่ระบบการถ่วงดุลที่ว่านะฮะ

จะทุนดุลตรงปลายยังไงที่ผมพูดไว้แค่ประเด็นเดียว
เรื่องฟ้องนะฮะแต่มันยังมีเรื่องไม่ฟ้องอีกอะไรอีก

เป็นกรณีที่เอ่อเข้ามาเนี่ย

เป็นที่ปรึกษาที่จะให้ดูพยาหลักฐานมันสมบูรณ์

มาทำงานเป็นมิตรนะพูดง่ายๆมาเป็นพวก
และช่วยกันนะฮะแต่ผมบอกเลยนะครับ

ที่คนนะฮะถ้าดีคือมันดีถ้าไม่ดี

วันหนึ่งเนี่ยผมผมทำรายการนะ

เขาบอกว่าถ้าโทษนะ
ถ้าอายการซื้อได้เหมือนซื้อตำรวจล่ะ
คุณมีหลักประกันอะไร ว่าว่าเขาซื้อไม่ได้ เอาผมผมตอบไม่ถูกเลยทีนี้ ครับ นี่ฮะคือสิ่งที่ที่
ผมถึงพยายามพูดถึงระบบไงฮะ แล้วเสร็จแล้วพอถึงตัวคนเนี่ยมันก็มีได้ครับเออ

มีโพลหลายโพลก็พูดถึงความเชื่อมั่น
ขององค์กรทั้งหลายก็โอเคเราไม่พูดกัน

นี่ไม่มีประเด็นแต่ทีนี้ที่ผ่านมา
ในสี่เรื่องที่ผมพูดมาสักครู่นี้เนี่ย

เช่นกรณีนอกราชไม่เอาไปทำเองนะกรณีอีกสามเรื่องเนี่ยทำเองไม่ได้อยู่แล้วเพราะกฎหมายยังไม่ให้กฎหมายให้เข้ามาร่วมเฉยๆเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยจากน้องๆที่ ฮะ
ทำงานเนี่ยเขามาเสนอถึงความเห็นนะฮะหรือว่าสะท้อนในทาง
ฏิบัติเนี่ยเพราะว่าราชการเข้ามาเนี่ยท่านพูดง่ายไม่ไม่อยากจะบอกว่าบางทีท่านเนี่ย

หรือทำงานร่วมกันในการหาพยานหลักฐาน

เข้ามาคือเข้ามาสั่งแล้วก็เข้ามาก็คือมานั่งหัวโต๊ะ

เคสเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของคดีเนี่ยเขาต้องเป็นพระเอกรู้ไหมฮะ อ่าถู

เขาจะเป็นคนรวบรวมหลักฐานก็ต้องเป็นคนทำนู่นทำนี่ทำนั่นถูกไหมฮะ
แต่ปรากฏว่ามีท่านเนี้ยมานั่งแล้วก็บางคนมาบอกว่าให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ให้เป็นอย่างงู้นเห็นไหมฮะ
มันไม่ได้เข้ามาร่วมในความหมายคือมาร่วมเป็นที่ปรึกษาแล้ว

ตำรวจเนี่ยซึ่งเขาเป็นพนักงานสอบสวนคนหนึ่งที่ต้องมารับผิดชอบในเรื่องนั้นๆเนี่ย

เขาก็มีผู้บัญชาที่จะเข้ามาดูแลในการที่จะทำการเร่งรัด
ควบคุมในการทำงานให้มันเป็นไปในความยุติธรรม
อย่าไปมองว่าคนนั้นผู้บัญชาเป็นคนใช้ไม่ได้

เขาต้องรับผิดชอบด้วยในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนึกออกไหมฮะในสถานีตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่การที่เข้ามา
แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยในการคลี่คลายในประเด็น เพราะว่าท่านมาเนี่ยเป็นจ็อบจ็อบนึกออกไหมฮะ แล้วก็เข้ามาเป็นจ็อบจ็อบเนี่ย อืม

แต่ถ้าเกิดเข้ามาเป็นจ๊อบๆแล้วก็พูดว่าเข้ามาแบบเหมือนเว้นวรรคอะพูดง่าย

เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะบอกว่ามันจะมาช่วยในการถ่วงดุล
หรือเข้ามาช่วยที่ทำให้เกิดความมั่นใจกับประชาชน
ผมไม่แน่ใจครับว่ามันจะเกิดผลในทางปฏิบัติตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน
มีบางคนเสนอผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมในทางปฏิบัติ
การสอบสวนเนี่ยมันจะมีกล้องติดนะ
เขาให้การยังไงบันทึกเทปไว้หมดนะ

แต่ผมไม่แน่ใจว่าระบบนี้มันต้องลงทุนอีกเท่าไหร่

เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีอยู่แล้วก็เรื่องเด็กไงฮะ

ครู่นี้ เรื่องการสอบสวนเด็กเนี่ยนะฮะเป็นผู้เสียหายผู้ต้องหาพยานเนี่ย อ่า
เพราะมีการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องไว้
แต่ต้องไปดูนะครับว่าตั้งแต่ปี สี่สาม มาถึงเนี้ยมีการเอาไปใช้ในศาลนะสักกี่เรื่อง
เห็นไหมฮะลงทุนกันไปเมื่อก่อนยิ่งหนักเลยนะฮะเป็นเทปแบบเบต้าถ้านึกภาพออก
ในความหมายที่เขาต้องการเสนออย่างนี้มันเรื่องดีหมดเลยครับท่านนะ
แต่ปัญหามันตามมาคือเรื่องค่าใช้จ่ายการ ลงทุนงบประมาณทั้งหลายเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้นะครับ งบประมาณ
เรื่องกำลังพลเรื่องคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะเข้ามาทำเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่า
ในการที่อัยการจะเข้ามาร่วมกับตำรวจในการทำงานร่วมกับพนักงานสอบสวนในการทำงานเนี่ย
ผมก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร แต่ว่าควรจะเข้ามาในฐานะของการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ
ชัดเลยว่าสูตรที่ท่านอยากเห็นเนี่ยถ้าจะเข้ามาแบบไหนแบบไหน
ครับที่พูดมาสักครู่นี้ คือคือการเข้ามาเนี่ยเราคืออย่างนี้ฮะเราต้องเราต้องใช้คำว่าอย่างนี้ฮะว่าเราต้องเชื่อมั่นนะฮะในในในองค์กรที่เขารับผิดชอบที่เขา ทำ อ่าอ่า อ่า ฮะ
เราอย่าไปมองว่าเขาเป็นคนใช้ไม่ได้เป็นคนเบี้ยวบูดเป็นคนเลวไปซะทั้งหมด ไม่ใช่ นะครับเราต้องเราต้องให้เครดิตเขานะเราต้องทำงานแบบเขาเรียกว่าไว้วางใจซึ่งกันและกัน นะ อืมอืมอืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นในช่วงที่คุณไม่สามารถจะเอาไปทำเองได้ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องมาทำกับเขาเนี่ยคุณต้องไว้วางใจเขาก่อน
ทุกคดีหรือว่าเฉพาะบางคดีที่ร้องขอหรือว่าหรือยังไง
คือคือตอนนี้มีสี่เรื่องอย่างที่ผมเรียนมาสักครู่นี้ ใช่ไหมครับสี่ เรื่องก็คือเรื่องความผิดนอกราชอาณาจักรเห็นไหมฮะใน เรื่องของสอบสวนเด็กเนี่ยไหมฮะ ในเรื่องสุพลิกศพนะใน เรื่องของต่อสู้ขัดขวางเออวิสามัญฆาตกรรม อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า อ่า

มันมีอยู่แล้วเนี่ยที่เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาบวกเพิ่มอีกเช่นความจำเป็น เห็นไหมฮะเรื่องของการร้องเรียนของความเป็นธรรมที่จะเอาเข้า มาอีกเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเนี่ยถ้าเข้ามาอย่างเป็นที่ปรึกษา อืม อืม อืม
เข้ามาเพื่อให้ความเห็นในทางคดีอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย
แล้วทุกคนก็รับได้ไม่มีปัญหาในทางปฏิบัติ
อืม อืมถูกไหมฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสังคมบอกว่า
เอาละถ้าเผื่อเขาเข้ามาเนี่ยในการถามปากคำคนหนึ่งคนใดแล้วเนี่ย

แต่ข้อสำคัญต้องเป็นอย่างที่ผมเรียนกับคุณสุภาพไปสักครู่นี้ว่า

ก็คือว่าอายการต้องมาที่สถานีตำรวจ

วันนี้พนักงานสวนเนี่ยเขาเขากังวลกับเรื่องพวกนี้

วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดความดูแล้วเหมือนเรียบร้อยเนี่ย

พนักงานสอบสวนวันนี้เนี่ยคือหนักเอาเบาสู้

นี่ก็ไม่มาเรียกร้องเพื่อจะขอความดีความชอบอะไร
แต่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เป็นปัญหาที่ผมพูดสักครู่นี้
คุณสุภาพทราบไหมครับว่าถ้าเกิดพนักงานสอบสวนยึดตามหลักกฎหมายเป๊ะเลย
ตามกรอบที่วางไว้เลยนะแจ้งท่านอัยการมา
ถ้าอัยการไม่มาตำรวจก็ไม่สอบไง

ท่านนึกภาพสิครับคดีค้าง
อันที่สองผู้ต้องหานะฮะที่ถูกจับกุมมาได้เนี่ยหรือถูกขังอยู่เนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปเออ
เขามีระยะเวลา ก็ต้องถูกปล่อยตัวไป ใช่
สังคมก็เดือดร้อน ผู้เสียหายก็เดือดร้อน
เพราะคดีเขาเนี่ยเขาถูกกระทำมาแล้วเขามาพึ่งพากระบวนการยุติธรรมของรัฐ
มาสู่พนักงานสอบสวน มาสู่การที่มาสู่การที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
กลับเป็นไงครับกลับทำให้เหลวแหลกเสียหาย
คดีเสียผู้ต้องหาหลุดอะไรเกิดขึ้นครับ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้กันทั้งประเทศ ความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นไหมกับสังคม
เห็นไหมแสดงว่าวันนี้เนี่ยที่มันไม่มีอะไรดูเหมือนเรียบร้อยดีเนี่ย
เพราะพนักงานสอบสวนเขาประคับประคอง
เขาไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบว่าเสียหายเกิดขึ้นกับสังคม
แต่ขณะที่เขามีปัญหาอยู่วันนี้เนี่ยกำลังจะถาโถมเข้ามาอีกแล้ว อ่า
นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าผมพูดเนี่ยผมพูดในนาม
หรือว่าในส่วนหนึ่งของความเป็นพนักงานสอบสวน
ถ้าคณะกรรมการปฏิรูปเขาบอกอย่างนี้ล่ะ
ครับ เขาบอกเอาละวางหลักเกณฑ์ไว้ก่อน
ส่วนปัญหาในทางบุคลากรในทางปฏิบัติ
ทิ้งระยะเวลาไว้สักพักหนึ่งเหมือนกับมีบทเฉพาะการไว้
ให้เตรียมตัวให้พนักงานอายการรับเพิ่มเข้ามา
แล้วในที่สุดก็มาทำได้อย่างที่ท่านว่าเนี่ย

ครับคืออย่างนี้ผมต้องถามย้อนกลับคุณสุภาพว่า เออ

เราเอาวันนี้ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันดีซะ
แล้วคุณก็ไปปรับปรุงไปพัฒนาไปทำให้มันพร้อม
แล้วค่อยมาคุยกัน หรือค่อยมาเพิ่มกันจะดีไหมผม

สุภาพคุณนึกภาพออกว่าตอนที่เกิดเหตุคดีวิสามันเรื่องหนึ่งเนี่ย
ในคดีที่ว่าแถวสุพรรณเนี่ยทำให้มีการต้องแก้วิอาญา
ว่าในการชันสูตรพลิกศพเนี่ยนะจะใช้หมอโรงพยาบาลเนี่ยไม่พอละ
ต้องใช้หมอนิติเวชที่ว่าหมอนิติวิทยาศาสตร์

เห็นไหมฮะต้องมีหมอชั้นหนึ่งพูดง่ายๆนะครับ
มีแพทย์จากโรงพยาบาลนะฮะตัดแพทย์ประจำตำบลออกไป
สาธารณสุขประจำท้องที่ออกไปนะครับเอาเป็นแพทย์ทั้งหมดเลย
แต่สุดท้ายก็ติ่งไว้อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมเนี่ย

คือว่าเหมือนกับว่าหมอให้ไปดูแทนหมอไม่ไปเพราะหมอไม่พร้อม
อันเนี้ยก็เขียนแบบกฎหมายอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีบทเฉพาะการ

ตั้งแต่แก้กฎหมายตั้งแต่ประมาณปีสักห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งอะไรทำนองนั้นเนี่ย
จนถึงวันนี้เนี่ยแพทย์ยังไม่พร้อมเลยครับ

คือก็ไอ้บทเฉพาะการนี้ก็ถูกขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ

มันจะลำบากยากเข็นมันจะเดือดร้อนยังไงช่างมัน
แล้วก็บอกว่าเอาละเดี๋ยวฉันกำลังทำอยู่กำลังทำอยู่

วันนั้นคือช่วงเวลานั้นคือช่วงที่ประชาชนเดือดร้อนนะฮะ

ถ้าเราไม่ต้องการผมว่าวันนี้เราถอยกลับมาดีกว่าว่า
วันนี้ที่มันมีอยู่ทำให้สมบูรณ์ทำให้ดี

ถ้าเผื่อว่าเราคิดว่าเป็นประโยชน์จริงเนี่ย

แล้วก็ไปสู่เรื่องที่เราเห็นว่าสมบูรณ์แท้

ผมย้อนกลับมาผมยังไงผมก็ยังยืนอยู่ในเรื่องของ

ถ้าเกิดระบบถ่วงดุลไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับ

เรื่องของการทำงานของตัวบุคคล
ตำรวจมันไม่ดีก็มีคนเข้ามาทำงานกับตำรวจ

สังคมจะเห็นว่าเมื่อมันไม่ได้ทำคนเดียวแล้ว

แต่อีกมุมหนึ่งก็เมื่อกี้คุณสุภาพพูด ใช่ใช่

แต่ว่าเอาล่ะมันยังต้องเกาให้ถูกที่คันนิด

ตำรวจที่ไปรับเงินรับทองเข้ามาแล้วมา

พลตำรวจเอกชัชวานสุขสมจิตครับ

ทำยังไงไม่ถูกตำรวจวนอยู่วนอยู่อย่างนี้

คือเขาก็ถามเพราะว่าเป็นประสบการณ์ว่าเขาเจอเขาเอง
ก็พยายามจะอธิบายอย่างโน้นอย่างนี้

มันจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ไหม

คือสิ่งที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นในบ้านเมืองวันนี้

ในทางที่ไม่ไม่ดีเนี่ยทั้งหลายเนี่ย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

ตำรวจทุกคนท่านผบตรก็ยอมรับว่ามีนะครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าองค์กรอื่นก็อาจจะทำนองเดียวกันแต่มากน้อยนั้นว่ากันไป

บางคนก็เป็นเรื่องของอะไรฮะเหมือนกับวินวินด้วยกันก็โอเคกันไปเงียบกันไปโอเค
ทีนี้ในส่วนของตำรวจตรงนี้ที่ปฏิรูปเนี่ย
เรามาดูครับว่าเหตุมันเกิดจากอะไร

ไอ้ที่เขาไปเก็บเงินเก็บทองไปทำอะไรทั้งหลายไปทำไม่ดีไม่งามทั้งหลาย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือน สวัสดิการทั้งหลาย อืม
โดยยิ่งก็คือสิ่งที่เป็นรายได้ที่พึงมีที่เขาควรจะได้รับจากรัฐ
เห็นไหมฮะความพร้อมของเขาไม่ว่าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้ในการทำงาน

แต่ว่าใน แผนของการปฏิรูปตำรวจเขาพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะ พูดกันมา ถูกต้องมี ถูกต้อง
พูดถึงเรื่องรายได้สวัสดิการอะไรต่างนะก็พูดกันอยู่นะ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

นั่นคือสิ่งที่ถ้าเกิดว่ามีการทำตรงนั้นให้สมบูรณ์จริงๆนะฮะแล้ว
รัฐอาจจะให้ได้ไม่เต็มที่ในปีนี้อาจจะเป็นขั้นบันไดจะให้เมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับ
จนกระทั่งตำรวจมีความสมบูรณ์พร้อมเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่า

คนทำงานหนักที่สุดทำงานมากที่สุดค่าตอบแทนน้อยที่สุดในกระบวนการยุติธรรม
ตำรวจ คือคือตำรวจ มีคนเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยลงทุนกับตำรวจน้อย แต่หวังผลสูง ตำรวจ น้อยมาก สูงมาก
ใช่ไหมครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันผมผมก็มีข้อมูลอีกด้านนะท่านนะ
เราเนี่ยไปจำภาพว่าตำรวจเงินเดือนหมื่นกว่าบาทอะไรต่ออะไร
เดี๋ยวนี้ พอไปดูรายได้ บวกประจำตำแหน่งเนี่ยนะอะไรต่ออะไรต่างเนี่ยก็ไม่น้อยแล้วนะ
ก็พอสมควรแล้วนะ ทีนี้ถ้าปรับอีกขยับเนี่ยท่านคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง
คืออย่างนี้ฮะที่ผมพูดถึงคำว่ารายได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่มองแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะครับ
ไม่พูดถึงความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง ไม่ พูดถึงเรื่องการที่จะทำงานยังไงให้ประชาชนนั้นมีมีความสงบเรียบร้อยมีความสุข อา
เพราะว่าตัวเองได้อาสาเข้ามาเพราะ เรื่องเหล่านี้เป็นคนอาสาเข้า มาไม่มีใคร ไปบังคับขู่เข็นเอาปืน จี้เข้ามา สมัครใจเข้ามา อา อะ ฮะ ๆอาๆ
ทีนี้ที่ผมเรียนมาสักครู่นี้ไอ้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่มีส่วนมาเกี่ยวข้องในการทำงาน ถ้าเกิดว่าทำงานเนี่ยเอาแค่เรื่องเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องตัวเขา
แต่จริง ๆ แล้วที่กำลังพูดเนี่ยที่มันเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ก็คือว่าเรื่องที่ต้องไปทำงานออกไปทำงาน
เครื่องมือเครื่องไม้อะไรทั้งหลายหรือว่าเงินทองทั้งหลายที่จะมาใช้ในการทำงานเนี่ยวันนี้ของตำรวจเนี่ยเราต้องเรียนตรงๆนะครับว่า
น้อยมากตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้ตรงนี้เขาพร้อมนะฮะเอ่อเรื่ององค์ความรู้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ อืม
เรื่องการเสียสละเรื่องความตั้งใจในการทำงานไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขามีความพร้อมที่จะทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง
แล้วก็เสียสละเป็นแต่ชีวิตร่างกายของเขาก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เสี่ยงได้ตลอดเวลา
แต่ว่าสิ่งที่เขาขาดก็คือว่ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับเอ่ออีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าภารกิจวันนี้เนี่ยความจริงบางทีเยอะมาก
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมันต้องมาแบกรับในสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการที่จะมาพูดถึงปฏิรูป แล้วก็จะเอากระจายงานอะไรออกไป
อันนี้ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมเขาอะไรทั้งหลายเนี่ยเรายินดี
เพื่อจะเอาคนของเรานี้กลับมานะครับ หรือว่าเอามาทำงานตรงๆกับหน้าที่ใช่ไหมครับ
หน่วยที่เขาระบุไว้ตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยคราวนี้ต้องต้องไปตามนั้นใช่ไหม ก็อย่างนี้ฮะ
โดยหลักการเนี่ยเราไม่ได้ขัดข้อง แต่ว่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่าหน่วยรับ ไม่ ขัดข้อง
หน่วยลับ ใช่นี่มันเป็นปัญหาของบ้านเมืองปัญหาของของประเทศชาติ
คืออย่างนี้เวลาเขาจะเอาภารกิจไปเนี่ยเราไม่ได้ขัดข้องนะครับ
จะเอาคนไปก็โอนไปก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ปัญหามันคือว่าเขาต้องไปตั้งองค์คาพยพใหม่นึกออกไหมฮะ นะ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถลาม้าใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้
แม้แต่คนแม้แต่เงินเดือนเงินของคนที่จะมาจ้าง
คือเงินเดือนพูดง่าย เพราะตำรวจเนี่ยเวลาจะให้ไปเนี่ย อ่า
ถ้าเกิดให้เงินอัตราไปด้วยเนี่ยตำรวจก็ขาดอยู่แล้ววันนี้ อืม
ตำรวจก็คือว่าให้ไปแต่ว่าต้องเอาตรงอัตราไว้
เพราะอะไรเราจะได้คูดคนเข้ามาแล้วมาทำงานตรงๆกับภารกิจของเรา อะไรทำนองนี้ ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับถ้าปฏิรูปตรงนี้แล้วสามารถตรงนี้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ย
ผมเชื่อว่าประสิทธิภาพตำรวจเนี่ยมีมากขึ้น
สุดท้าย ตัวท่านพลตำรวจชัชวาลเองตกลงลาออกจากคณะอนุกรรมการ ครับ

เพราะว่าผมไปให้ความเห็นอะไรในอนุเนี่ยก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่นะครับ

คืออย่างนี้คำว่าตั้งทงนี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าเวลาจะพิจารณาเรื่องอะไรในเวลาที่ประชุม
เนี่ยนะครับรับภารกิจมามีสองเรื่องนะครับบังคับใช้กฎหมายกับระบบงานสอบสวน นะครับอืม
ระบบงานสอบสวนเนี่ยบางส่วนก็เป็นเรื่องบังคับใช้กฎหมายด้วย
แต่ว่าจริงบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเป็นเรื่องสอบสวนอย่างเดียวนะครับ
เพราะจังหวัดในภาพรวมนะฮะสืบสวนจับกุมปราบปราม
เราจะต้องมาคุยประเด็นกันว่าเราจะมีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อ
ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บก็เอาเรื่องโครงสร้างหน้าที่พนักงานสอบสวนมาก่อน
เอาเรื่องอัยการจะเข้ามาร่วมเอาเข้ามา
วันนี้เลยเถิดไปถึงขั้นมีการยกร่างกฎหมงกฎหมาย
ผมบอกว่าอะไรอะในเมื่อประเด็นมันยังไม่นิ่งเลยและยังไม่จบเลย
ยังไม่รู้จะ เป็นยังไงเลย กลับไปเดินกันไปไกลไปมากแล้ว อ่า อ่า
ผมก็บอกว่าอย่างนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วก็ถ้าผมยังอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ผมเวลามาพูดในคณะใหญ่เนี่ย ผมจะพูดได้ไม่เต็มที่ อ่าอ่า ถูก
เพราะเขาจะมองว่าผมเนี่ยเหมือนขี้แพ้จวนตีเหมือนกับผมเนี่ยไร้มารยาท
ผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นผมขอวางตรงนั้นก็แล้วกันแต่ผมอยู่ในคณะใหญ่
มาจนถึงวันนี้นะ สิ่งที่พลตำรวจชัชวาลสุขสมจิต
คาดหวังว่าหลังจากการปฏิรูปตำรวจ จบ เสนอออกไปแล้วออกกฎหมายอย่างโน้นอย่างนี้
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญบ้างในวงการตำรวจสิ่งที่คิดว่าจะได้เห็น
ตอนนี้เบื้องต้นเลยนะฮะที่ต้องเห็นเป็นรูปธรรมเลย
ก็คือระบบการแต่งตั้ง ระบบการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ

จะแก้เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง อันนี้ได้เห็นแน่ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งระบบเลย ค่าตอบแทนด้วยอะไรด้วย
เรื่องค่าตอบแทนด้วยอะไรด้วย นะครับก็คิดว่าน่าจะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะฮะ ส่วนเรื่อง อ่า อ่าอ่าได้เห็น
ของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะครับบางคนมองเป็นเรื่องเล็กแต่ผมบอกในเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่
สิทธิ เสรีภาพของประชาชนเนี่ย ผมคิดว่าต้องหาความสมดุล ถูก อ่า
อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ ให้ได้ ฮะ
ถ้าเกิดสมดุลได้แล้วเนี่ยไม่หมายว่า
เรื่องนั้นจะอยู่กับองค์กรไหนหรือหน่วยงานไหน
แล้วจะได้ ตำรวจจะรับแค่ไหนยังไง เอ่อผมคิดว่าน่าจะพอพูดคุยกันนะฮะ แล้วจะได้ไหม
แล้วก็มีผลออกมาในทางปฏิบัติ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเออเขายังเห็นว่ามันมีการที่ควรจะต้องมีการขยับปรับออกไป
เช่นอัยการจะเข้ามาในการรับผิดชอบเองก็ดี
เข้ามาร่วมในความหมายที่ว่าเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ดีเนี่ย
ยอมรับกันได้แล้ววันนี้บอกคนยังไม่พร้อม
ก็ไปพัฒนาหรือว่าไปเพิ่มเติม

ให้ตำรวจปลอดจากการเมือง
จะได้ไหม ครับคืออย่างนี้ฮะปอดจากการเมืองเนี่ย
ตำรวจเนี่ยฮะที่เขามีความรู้สึกว่าต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เพราะอะไร
เขามีความรู้สึกไม่ไม่ไม่มั่นคงในตำแหน่ง

ก็คือหวังในเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องเงินเดือนใช่ ไหมวิ่งกันขั้นสองขั้นสาม ขั้นโอเคอันที่สองก็คือเรื่องอะไรเรื่องถูกถูก
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
อันนั้นเป็นเรื่องของระบบอะไรฮะระบบคุณธรรมโดยแท้ ไม่มีอุปถัมภ์เลย นะอย่างเงี้ยเราต้องคิดสร้างเรื่องพวกนี้ การเมืองจะเข้ามาไม่ได้ เพราะเรามีกติกาที่ชัดเจน ครับ อืม ครับครับ
ท่านผู้ชมครับสองสัปดาห์คือสองวันอาทิตย์ที่แล้วกลับมาวันอาทิตย์นี้ ผมก็ได้คุยกับ พลตำรวจชัชวาลสุขสมจิต
ได้ข้อคิดเยอะเลยครับ ได้ข้อคิดเยอะผมจะไม่สรุปนะครับ แต่ว่าเราคาดหวังว่าสุดท้ายขึ้นมาขีดเส้นใต้เลยก็คือว่า
หลัง การปฏิรูปตำรวจเสร็จต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะเอาละวันนี้ขอบคุณพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตครับ
พลเรือชัชวานกับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ